ไปดูต่อกันที่อดีตสาวแซ่บคนนี้ดีกว่านะคะสำหรับแอร์รินยุคตทัศน์นั่นเองค่ะ
บอกว่าเป็นอดีตเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนชีวิตปรับโหมดแล้วนะจ๊ะ
ก่อนหน้านี้สมัยก่อนเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นก็จะมีข่าวเมาส์ข่าวอะไรแซ่บเยอะแยะรายวันเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้บอกเลยว่าปรับโหมดชีวิตใหม่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นไปอยู่วัดบวชชีหรอกค่ะ
แต่ก็มีทำบุญนั่งสมาธิบ่อยรวมไปถึงอีกเรื่องที่สาวแอรินเขาโฟกัสอยู่
นั่นก็คืองานวิวากับแฟนหนุ่มไฮโซนามสกุลดังเบนเบนจรงคกุลค่ะ
คบหาดูใจกันมาสามปีแล้วนะคะก็เริ่มมีพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่กับครอบครัว
รวมไปถึงปรึกษาคุณหมอเรื่องของการฝากไข่ค่ะแต่ก็ยังมีอุปสรรคนะคะ
ตรวจพบว่าไข่ของแอรินอายุมากกว่าที่มันควรจะเป็น
พอรู้แบบนี้แอรินบอกว่าปล่อยโฮต่อหน้าคุณหมอเลยค่ะ
ยังไม่ได้จะแต่งงานแค่คุยกันเฉย
คือจริงแอร์ก็อายุไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ก็คือเหมือนอยากคืออยากมีครอบครัวอยู่แล้ว
อยากมีลูกอยู่แล้วเพราะเพื่อนก็มีก็เลยคิดว่าเออไปฝากไว้ก่อน
ถ้าเรายังไม่แต่งตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปฝากเสร็จปั๊บ
ไปตรวจค่าเลือดปุ๊บกลายเป็นไข่เราอายุเท่าคนที่อายุสี่สิบ
ซึ่งคือไข่น้อยมากก็เลยเหมือนก็เสียใจนิดนึง
เพราะว่าเราพอถึงใกล้วัยแล้วเนอะเราก็อยากมี
ก็กลายเป็นต้องอาจจะต้องมีญาติหรือต้องฝากไม่ได้อะค่ะ
คือต้องรอไปเป็นผสมเป็นตัวก่อนแล้วค่อยฟรีสไว้
ซึ่งอันนั้นต้องใช้ทะเบียนสมรสก็เลยเอาไว้ก่อน
ก็เลยยุติการฝากขายไว้ก่อน
เอาว่าเป็นกำลังใจให้แอรินนะคะ
ทั้งในเรื่องงานวิวาที่กำลังคุยกันอยู่

ว่าอยากจะให้มีหลังแต่งงานนะคะ ใช่แล้วค่ะ